สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ เพื่ออะไร เพื่ออะไร สด คือหมายถึงใส่ชุด
ไปไปดูละครเรื่องแม่นาคมิวสิคล ฉันไม่ได้ผีตานีแต่งชุดไทยแล้วเป็นผีนี่เธอนี่เลวมาก เลวมากแล้วคุณอะไรคุณเป็นผีตานีเหรอคุณถึงต้องไป ผมไม่แล้วเขาคู่ใจคุณ คุณถึงเรื่องแม่นาคผมก็ถามถึง ผีอะไรไม่ในเขา
พี่บอยเขาบอกว่าให้ทุกคนแต่งชุดไทยไป
และดิฉันต้องเป็นกรรมการเพื่อจะตัดสินว่าใครแต่งตัวสวยที่สุด
ไหน อืม อืม อันนี้เหรอ อยุธยา เดี๋ยวดูเต็มตัวไหม ดูดูดูดูยืนโชว์สักนิดนึงผ้านุ่ง

คุณแม่เดินโชว์ฝั่งนู้นเลยค่ะ คุณแม่เก็บสายนิดนึงสวยๆคุณแม่เก็บสายเออ ผ้านุ่งสวยมากนี่เขา นี่เขามาเย็บสด อ๋อ เมื่อกี้เขามาเย็บให้คุณแม่แบบสดเลยอะ สวยมาก ผ้าลายอย่าง อ่าเป็นผ้าพิมพ์ลาย

ใช่ฉลาดนะเรา เออไม่เสียชาติเกิด คนไทย อุ้ย นั่งนั่งนั่งนั่งนั่ง

เดี๋ยวเหน็บให้ ขอบใจมากจ้ะ
ชอบจังเลยใส่ชุดนี้คุณแม่ม้าพูดเบามากจริง

เนี่ยไปชุดเขาขาดไปเลยยุ่งเลย ไม่ขาด
คุณแม่มันจะติดมือคุณแม่นะคะเอาละ โอเค อย่างนี้ได้ไหม เอามาข้าง ได้ไหม
โหดูวุ่นวายมากเลยครับ ต้องเป็นสีม่วงอะคะ
ฉันก็เลยใช้สีม่วงเป็นห่ม ใช่แต่สีมันเข้ากัน
แล้วก็คือวันเสาร์ วันนี้นิดนึง

แต่งตัวแบบไหนถึงจะเข้าตาคุณม้าอรนภาคะวันนี้ อ่า ที่ได้ราง หมายถึงว่าไปที่ไปดู ละคร
วันนี้ ใช่ค่ะก็เป็นไทย ทุกคนต้องใส่ชุดไทยใช่ไหม
ก็เป็นไทยแบบว่าโบราณนี่แหละที่ฉันให้
แน่ ไทยแท้ไทยโบราณให้แน่
อย่างเช่นอย่างนี้ดูง่ายอธิบาย ให้ฟังแล้วกันอย่างนี้ชุดไทยอย่าเพิ่ง พูดเดี๋ยว
เนี่ยชุดไทยและเนี่ยโบราณ ไทยโบราณ โอเค โอเค หน้าใหม่ วันนี้ เอ อชอบชอบ ชอบ
วันนี้คุณแม่ไม่ว่างเพราะคุณแม่ใส่ชุดไทย หน้าฉันน่ะตึงกับเมียแก
เอานี่ ดื่มฟิตเน่ซะหน่อย คุณจะได้ดี โอเค จ้ะ มา
อืม อืม อ่าโอเคงั้นมาพูดถึงเรื่องนี้เลยวันนี้ แน่นอนนะฮะว่า สลากกิน แบ่ง นี่ อืม โอ้โหสิบ หก
รัฐบาลออกมาแล้ว วันที่สิบหกพฤษภาเลขที่ออกมานะฮะรางวัลเอาวันไหนก่อน

ตัวสองตัวร่างเลยเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงสองตัวล่างของผมสลากมันอยู่ข้างล่าง

เลว ผมพูดเนี่ยสองตัวล่างคือกระดาษสคริปต์ผมเนี่ย

เขาบอกสองตัวล่างนี่ สองศูนย์ สองศูนย์นะสองตัวล่างอะเลขที่ออกคือ
ส่วนบนเนี่ยก็๒๙
บนเนี่ยเลขนี่บนนี่ของผมอยู่นี่บนบนสุด
เขาเขียนมาให้อย่างนี้จริงผมก็บอกให้ฟังว่ามันอยู่อย่างนี้จริง
นะฮะศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง เก้า นะครับแล้วก็

แล้วก็หนึ่งสามศูนย์เลขท้ายสาม
หก แล้วก็ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะฮะส่วนเลขท้ายสอง
ตัวก็สองศูนย์ นี่คือเลขกลับใช่ไหมคะกลับเลขใช่ไหม อันนั้นเลขกลับ
เลขกลับไม่ได้ อย่ามาบอกว่าเลขสามตัวอะไรโต๊ะเต็งอะไรอย่างงี้นะ ไม่มีนะไม่มี อันนั้นไม่มีนะโอ้ไม่มีไม่มีอันนั้น ไม่มีไม่มี โอ้พี่เมย์พูดเดียวนะคะ อันนั้นผิด นี่แต่ว่าสองเก้านี่ออกบ่อยมาก ใช่สองเก้าเก้าสองออกบ่อยมาก ใช่ออกบ่อยมากเนี่ยเป็น

ถ้าเราก็โดนแดร็กซ์ เออนะเอ้า ส่วนอีก

ต้องพูดถึงนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับก็ทางป้าทุบรถคุณจำ
สุดเนี่ยเขาไปร้องสารปกครองนะฮะสั่งให้รื้อห้าตลาดปรากฏว่าศาล
สั่งมาเรียบร้อยแล้ว ป้าชนะนะ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าสั่งรื้ออ่ารื้อตลาดทั้งหมดเนี่ยนะห้าแห่งเลยห้าตลาดเลยนะครับอืม
ที่ศาลปกครองนะครับมีคำพิพากษานะครับให้ทางกทมนะฮะสั่งเจ้าของห้าตลาดรอบบ้านป้าทุบรถเนี่ย
หรือถอนอาคารตลาดทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่นี้จนถึงคดีสิ้นสุดนะครับ
พร้อมดูแลไม่ให้มีการวางแผงลอย แล้วก็ขอให้มีความสะอาดเกิดขึ้นนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแล้วก็รำคาญใจ
รวมถึงให้กทมฟังดีๆนะอันเนี้ยชดใช้เยียวยากรณีกระทำละเมิดอนุญาตให้เกิดการสร้างตลาดโดยมิชอบ
ทำให้ป้าเนี่ยสูญเสียความสงบตลอด เจ็ด ปีเศษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงเดือนกุมภาพันธ์
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายละเท่าไหร่รู้ไหม รายละ สามแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะฮะสี่คน ป้าแต่งหน้าเข้มมาก เท่าไหร่คะ แล้ว
กำลังจะถามเลยว่ากี่คน จ่ายให้สี่คน นะฮะซึ่งเรียกว่าวันนี้นี่โอ้โหสุดยอดมากซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะฮะ สี่คนเลย
เขาก็ไม่ได้มีการพูดกันนะครับว่าทางกทมเองก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์นะครับแต่ทางป้าทุบรถก็บอกใช่
ทางกรทมมีสิทธิอุทธรณ์แต่เชื่อว่าไม่น่าจะอุทธรณ์เพราะว่าศาลท่านก็ตัดสินมาค่อนข้างจะยุ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยต้องลื้อตลาดก่อนนะครับ ว่าจะเอายังไงกันต่อไปเดี๋ยวจะว่ากันนะ มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของสัตว์บ้าง

คุณผู้ชมค่ะถ้าสมมุติว่าจับลิงไปปล่อยเกาะเนี่ย
มันสอบพิรุษว่าทารุณสัตว์นะคะอันนี้

จากที่มีการนำสัตว์ป่าเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
มีจำนวนหลายต่อหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็น

ช้างหมูป่ากระรอกตัวเงินตัวทองนะคะ
งูนกกวางแองจี้ถึงขนาดกับหัวรอบ

มันก็ตัวเขาเรียกตัวเงินตัวทองไหมมันตัวเดียวกันไหม?

เมื่อก่อนก็จะมีอะไรเป็นวรนุษย์ใช่ไหม เป็นวรนุษย์ตัวเงินตัวทอง ใช่
ว่าสำหรับลิงเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างเรียกว่าหนักสุดเลย
เพราะว่ามีการแจ้งหลายพื้นที่มาก
อยู่บนแอร์กันเลยแกคอมเพรสเซอร์ครับผม
จำนวน หนึ่งร้อยแปด สิบสามพื้นที่กินอะไรอะ

คืออย่างนี้เขาบอกว่ายังไม่นับที่จังหวัดลบบุรีแล้วก็ที่เขาวังนะคะ

พบว่าลิงที่สร้างปัญหาทั้งหมดเนี่ยมี ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตัว
มีพื้นที่ที่มีความรุนแรงที่ถูกลิงลุกรานถึงขั้นรุนแรงมากเนี่ย

แล้วก็ลุกลามปานกลางในหนึ่งร้อยสองแห่งลุกรุนแรงน้อยหน่อยก็สามสิบเจ็ดแห่ง
ลิงที่เรียกว่าสร้างปัญหามากที่สุดเลยก็คือลิงสแหม
จำนวน สามหมื่นสี่พันหกร้อยแปด ตัวใน เก้าสิบสาม พื้นที่
เรียกว่ามันเป็นปัญหาที่หนักมากนะตอนนี้นะคะ
ทีนี้นายสุชาติโพชทงก็หัวหน้ากลุ่มงาน

ในการจัดการประชากรลิงล้นพื้นที่
แล้วก็ออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
คือการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่
จับทำหมันทำความเข้าใจไม่ให้อาหารลิงสเปะสปะ
อันนี้จริงนะพอเวลาให้อาหารเขาสเปสปะ

แล้วก็ส่วนในเรื่องของการทำหมันต้องค่อยทำไป

แล้วมันจะเห็นผลภายในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ
ประชากรลิงนั้นจะลดลง
ทีนี้มันก็มีประเด็นที่เป็นข้อเสนอ
ให้ลิงเนี่ยเอาลิงเนี่ยย้ายไปไว้ตามเกาะต่างดีกว่าไหม
ก็มีเจ้าหน้าที่นำเรื่องนี้มาพิจารณานะคะ

การนำลิงไปอยู่ในที่ใดต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
เพราะว่าบริเวณนั้นต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่จริง
มีแหล่งน้ำมีอาหารเพียงพอที่เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้
เช่นนั้นมันจะกลายเป็นเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์เข้าไปอีก
ที่สำคัญอาจจะมีความผิดตามพรบป้องกันการทารุณกรรม
แล้วก็จัดสวัสดิภาพสัตว์พศสองพันห้าร้อย
เรียกว่าเรื่องนี้ก็มันมีความละเอียดอ่อนนะ

แน่นอนมากเลยทีเดียว

อีกเรื่องหนึ่งนะคะ พบพยาธิในไส้อ่อน อะไรเหรอฮะ โอ้โห อ่านอ่านตามชุดอ่านตามชุด ไส้อ่อน

ได้โพสต์รูปภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า
ก็ได้ไปซื้อไส้อ่อนหมูเนี่ยนะคะจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าพื้นที่อยู่ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ได้ไปซื้อไส้อ่อนหมูมาจำนวนทั้งหมดเนี่ย
โลโลกับหกขีดนะคะในราคาสองร้อยสามสิบแปดบาท
ก่อนที่จะนำไปปรุงเนี่ยเขาก็เอาไปล้างนะ
ผลปรากฏว่ามันไปเจอสิ่งประหลาดเกิดขึ้น
มีลำตัวยาวคล้ายหนอนหรือพญาติดูในรูปเอานะคะ
ในไส้อ่อนอันนี้ตนก็เลยนำไปต้ม
แล้วก็ให้สุนัขกินอ้าวจะบ้าเหรอ
ไปให้สุนัขกินแล้วมันก็เป็นพญาติได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอกคือเขาคงตั้งใจว่าจะซื้อไส้อ่อนเนี่ย
มาทำอาหารให้สุนัขมั้ง

ก็เลยเอาให้หมากินเลยโทแม่คุณนะคะ

ก็เลยบอกอย่างนี้นะทางผู้บริหารของห้างดัง
ก็ได้โทรไปพูดคุยกับผู้จัดการสาขา
เพื่อที่จะนำกระเช้าผลไม้มามอบให้กับลูกค้า
เพื่อเป็นการแบบว่าขอโทษต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
พร้อมคืนเงินในจำนวนสองร้อยสามสิบแปดบาทให้เรียบร้อยแล้ว
ทั้งนี้ก็ยังได้ส่งสินค้าที่มีปัญหาไปตรวจสอบ
ในห้องแล็บเลยทันทีนะฮะนอกจากนี้เนี่ย
เขาก็ได้ร่วมกันประชุมนะก็ลงมติเนี่ย
ติดตามเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวทั้งหมด
อย่างใกล้ชิดเลยโดยที่จะนำหนังสือถึง
ผู้บริหารของห้างเพื่อที่จะขอตรวจสอบ
พื้นที่ที่จัดจำหน่ายนะฮะ
รวมถึงรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งด้วย

แต่จริงเนี่ยนะมันจะต้องเริ่มจากการป้องกันจากมาจากที่

อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก

อาหารมันต้องดูแลเยอะมาก ถูกต้อง
เมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามากันเยอะมากเลย
ภูมิใจมากเลย แต่ผลปรากฏ ที่เสียไปน่ะแสนกว่าบาท ที่เสียไปอะ

แกก็เลยส่งมาให้ทางทีมงานผม
ทีมงานบอกพี่หนุ่มซื้อไหมสลากเจ๊เกียวว่าเออช่วยกันหน่อย
ก็เลยดูดูซื้อไปสิบเอ็ดชุด
แล้วซื้อเลขอะไรรู้ไหม เจ็ดสาม เออเลขอะไร
ออกมาสองศูนย์ไม่ได้เฉียดแม้แต่นิดเดียวเลย
เวอะวะไปหมดเลย
ซื้อหนึ่งหนึ่งสามสามนะ

รู้สึกจะเป็นความภูมิใจถูกสองตัวก็ยังดี
นี่เหม็นจะยากเลย ไม่ยากเลยที่ ทำไม

เล่มนึงก็จะมีร้อยฉบับ เออร้อยฉบับให้ซื้อเล่มอย่างนั้นน่ะต้องถูกสักเลขนึง ไม่ใช่แล้วถูกแล้วมันมันจะคุ้มกับการที่เราซื้อทั้งเล่มไหม

รู้สึกภูมิใจ จะบ้าแล้วเนี่ย ไม่คุ้มหรอกแต่ภูมิใจ
รู้สึกว่า ทำไงได้ล่ะเนอะ ลมๆแรง

ลากมาจะ เออเหมือนบุหรี่ไม่อยากให้สูบเตือนอันตราย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สิอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ต้องทำออกมาขาย ใช่ไหม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข่าวต่อไปหนุ่มคลั่งหนังโป๊ หนุ่มยังไม่หยุดอีก ไม่ใช่หนุ่มนี้หมายถึงคนเนี่ยนะเขาดูหนังโป๊ ใช่หมดเลย หนุ่มยัง
คัตเตอร์ ตัดจูตัวเอง อายะ เอาไอ้ยะทำไม เดี๋ยวกลับมา
ไม่ใช่เปล่า เดี๋ยวกลับมา ทำไมถึงชอบแกล้งเด็ก อะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ อืม
อันนี้เป็นเรื่องเรียกว่าเดี๋ยวนี้คนอารมณ์ร้อนกันมากขึ้นจริง
แล้วเบรกต่อไปเดี๋ยวพี่ตะกี้กินตลอดเวลาวันนี้นะคะ
ดังนั้น ตัวใหม่เบรกสี่คุณผู้ชมรอดูเราจะได้กินอะไร
ตอนนี้พี่อาจจะไปแค่ชิงช่องเฉย ต่อ ไปหลังจาก นี้ของพี่เบรกสี่อร่อย แล้ว กินทำไมอะ
เราอยู่ได้เพราะเขา โถสุดยอด
ต้องดื่มน้ำ แล้วจะบ่นทำไม นั่น เรื่องแบบนี้หนุ่มเขาถนัด เราอยู่ได้เพราะเขา สุดยอดจริงๆ เอ้า
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบหกค่ะ
เนื่องมาจากกรณีที่นายพวินการบุญอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
ชักปืนไล่ยิงคนซึ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณร้านสะดวกซื้อ
กลางซอยสุขุมวิทยี่สิบหกเลยทีเดียว
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ก่อนที่เจ้าตัวจะหลบหนีไปก็มีเด็กผู้ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ขาหนึ่งรายด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มนายพวินได้แล้วนะคะ

โดยเจ้าตัวยอมรับเลยบอกว่าก่อเหตุจริง
เนื่องจากว่าไม่พอใจกลุ่มคู่กรณีที่มานั่งดื่มสุราอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนั่นน่ะนะคะ

เกิดความโมโหกลับบ้านไปแล้วก็ไปเอาอาวุธปืนที่อยู่ที่บ้านกลับมาที่เกิดเหตุ
จากนั้นก็ไปยิงขู่เขา
แล้วก็ตัวเองก็หนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีก่อนที่จะถูกตำรวจจับได้นะคะ
ทั้งนี้นายพวินก็บอกว่าอ้างเลยไม่ได้ตั้งใจจะยิง
เพราะว่าเข้าใจว่าปืนมันใช้งานไม่ได้
พร้อมกับฝากขอโทษที่ทำลงไปเพราะว่าเกิดจาก

โดนขาเขาไงโดนขาเขา

ก็อันนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือถูกยิงที่ขาหนึ่งรายไงพี่
ทำเสร็จนี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะพี่

เพราะบอกว่าเขาเข้าใจว่าปืนไม่สามารถใช้งานได้

สุขุมวิทยี่สิบหกดูสิเดี๋ยวนี้
แล้วมันยิงได้จริงอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

เขาบอกว่าเขาขอโทษที่ทำลงไปเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบและบันดาลโทษะ

คือก็นี่ไงเพราะว่ามีคนมานั่งดื่มกันแล้วก็เสียงดัง
แค่นี้แต่ตัวเองเดินกลับไปที่บ้าน

อันนี้คือแบบทำโดยไม่ตั้งใจนะคะเนี่ยอย่างนี้เหรอ?
อย่างไรก็ตามมาจากการสอบประวัติก็พบว่า
ผู้ต้องหามีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดในคดีครอบครองและคดีเสพยาด้วย

ขณะที่เพจบิ๊กเรียนก็เผยแพร่คลิปจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็จับภาพขณะเกิดเหตุที่นายภูวินใช้อาวุธปืนยิงวงเล่า
โดยมีชายหนึ่งคนก็วิ่งหลบหนีไปข้างรถจักรยานยนต์อย่างที่เมื่อกี้เราเห็นรอบแรก
ซึ่งนายพวินก็เล็งปืนใส่แล้วก็เดินเข้าไปหาคือตามไปยิง
ที่ชายคนดังกล่าวก็จะลุกแล้วก็วิ่งหนีไป
ซึ่งนายพวินก็ยิงปืนไล่หลังเข้าไปอีกหนึ่งนัดด้วยนะคะ

ก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรอาจจะเป็นมีสารเสพติดไหม
คิดแล้วเดินกลับไปบ้านแล้วกลับมาใหม่สมองมันคงแบบ

พระประแดงวิภาวดีนี่ก็ร้อนมาก

อันนี้ที่บอกไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะครับ
หนุ่มคลั่งหนังโป๊แก้ผ้าเช็คเกอร์กรีดตัวเองนะฮะ

สภาพนี้เขาบอกมีเหลือชิ้นดีนะครับ

บอกว่าจุดจบสายหื่น

คุณหนุ่มต้องซื้อจากเจ๊บ้าบินครับ

คราวที่แล้วซื้อจากเจ๊เกียวก็มีคนมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะ

หรือสองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะ

คลิปนี้นะฮะเขาเขียนว่าจุดจบสายหื่น
ชอบดูคลิปโป๊จนคุ้มคลั่งนะฮะ
เมื่อเวลาประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบสี่เนี่ยนะครับ

จุดสอนอประชาสำราญนะฮะ
ที่สุวินทวงเนี่ยรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ตำรวจก็ได้มีการรับแจ้งนะฮะ

หอพักชั้นสี่ย่านถนนเรียบวารีนะครับ

ปีกำลังคลุ้มคลั่งอยู่นะฮะแล้วก็อารวาส

อาสาเองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็พยายามช่วยเหลือนะฮะ
เข้าควบคุมตัวจนกระทั่งควบคุมเอาไว้ได้นะครับ
จากการตรวจสอบบาดแผลเนี่ยก็พบว่าตามร่างกายเองเนี่ยน้องรถเมย์พี่ม้า
มีรอยคัตเตอร์เนี่ยกรีดกรีดกรีดกรีดอยู่นะฮะรวมถึงที่อวัยวะเพศด้วย นะฮะ
คือเขาบอกว่าเขาใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยนะฮะเฉือนจนกระทั่งไม่เหลือหนังหุ้มอยู่
เฉือนอีท่าไหนวะไม่เหลือหนังหุ้มอยู่
ซึ่งชายคนนี้เนี่ยก็พูดอยู่ตลอดเวลานะฮะระหว่างที่ตำรวจเข้าไปแล้วก็มูลนิธิเข้าไปเนี่ยบอกว่า
ผมดูหนังโป๊ครับผมดูหนังโป๊ครับ
มันเกี่ยวอะไรอะคืออันนี้มันน่าจะเป็นที่เขาเองแล้ว
แต่เนื่องจากชายคนดังกล่าวไม่ให้ความร่วมมือกับทางแพทย์ในการรักษา

และที่สำคัญก็มีสิทธิ์รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนวมินเก้า
อาสาเองก็เลยทำการเคลื่อนย้ายส่งไปที่โรงพยาบาล

เลือดเขาจะหมดตัวไหม?

มันก็คงจะไม่ได้แบบเวอะหวะมั้งก็คงแค่
เขาบอกว่านี่เขาบอกหนังไม่เหลือนะ
ที่อวัยวะเพศเฉือนจนหนังแบบหุ้มไม่เหลือ
แต่อันนี้อันหนึ่งผมเข้าใจนะว่า

ว่าเขาแบบมีอาการทางประสาททาง

อันนี้ผมไม่ขอโทษนะถ้าผมพูดผิดไปผมขอโทษจริง
ผมไม่ชอบการที่เขาเอามาลงแล้วเขียนอย่างนี้จบใส
หมายถึงพาดหัวข่าวแบบนี้
ไม่ใช่พาดหัวข่าวในเฟซเนี่ยที่เอามาลงเนี่ย

คือบางทีเขียนแบบนี้เลยซึ่งผมรู้สึกว่า

ต่อให้เขาดูหนังโป๊ะแล้วยังไง

แล้วคุณจะไปซ้ำเติมเขาโดยการที่แบบจุดจบสายหื่น

เหมือนกับไปว่าเขาอะ เขาอาจจะไม่สบายจริง

ผมว่าถ้าจะช่วยก็ช่วยเข้าใจได้

ก็เลยอยากที่จะให้ลูกเนี่ยแต่งงาน

ก็เลยอยากที่จะให้แต่งงาน
ซะเร็ว ใช่ อันนี้เหมือนในละครเลยนะเนี่ย

ก็มีรายงานว่ามีแม่ชาวอินเดียเนี่ยนะคะ

เป็นคู่แต่งงานให้กับลูกชายที่

เป็นครอบครัวที่แรงงานหาเช้ากินค่ำนะฮะ

คืออายุสิบสามปีเนี่ยต่างก็มีอาชีพเป็นคนงานในสวนนะ
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่มีลูกเล็กอีกสามคนด้วยนะ
แต่ว่าด้วยความที่พ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าติดเหล้ามากเลยนะ

ฝ่ายเมียเนี่ยนะฮะก็จึงหวั่นไหวตัวเองนะว่า

เพราะว่าเมาขนาดนั้นก็ไม่ยอมดูแลลูกนะ

พยายามมองหาลูกสะพ้ายสักคนหนึ่ง

คือถ้าน้อยกว่าสิบสามนี่ก็คงจะไม่ไหว
มาทำหน้าที่ทั้งภรรยาทั้งคอยดูแล

มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย

ก็ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย

แต่งลูกชายกับลูกสาวที่อายุมากกว่านี้

อยู่ในหมู่บ้านโควาธารัมนะฮะ
ในรัฐของอาณาธร
ก็ที่เขาอาศัยกันอยู่นี่แหละ

เพราะว่าเขามีการสืบนะ
จนกระทั่งตำรวจรู้ความ

ก็เกรงว่ากลัวว่าการแต่งงานเนี่ย
ที่ฝ่ายหนึ่งเป็นเด็กเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ย

อินเดียผิดไหม จริงๆเขาอาจจะเข้าใจว่า เพราะเขายังอายุน้อยอยู่หรือเปล่าคะมันอาจจะยังไม่บรรลุเหมือนเมืองไทยไหมไม่รู้เหมือนมันยังไม่บรรลุเกี่ยวไหม แต่จริงๆถ้า ผู้ชายอายุสิบสามแต่งงาน
จากคนเป็นพ่อเป็นแม่มันน่าจะได้ เราก็ไม่รู้กฎหมายเขา เราก็ไม่รู้ ใช่แต่ที่อินเดียเนี่ย เมืองไทยเหรอ

รับความยินยอมจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้ไม่ใช่เหรอคะเพราะว่าเราเราเห็นแบบ
ถ้าผู้ชายใช่ไหม เราเห็นข่าวมาตลอดที่มีแบบบางคู่เด็กแล้วแบบ
แต่งงานกันด้วยพิธีด้วยอะไรก็แล้วแต่
อะไรอย่างนี้ ใช่ เนอะ

นี่อินเดียนะมันก็คงจะยากจนกันมากนะ

ถูกรางวัลที่สองใบค่ะคืออะไร

ถูกรางวัลที่สองใบค่ะหมายถึงว่าอะไร

ไม่รู้เข้าใจผิดหรือเปล่านะคะถูกรางวัลที่สองใบค่ะ ย่อความเยอะไปนิดนึง

เออส่งมาบอกหน่อยสิ เขาก็มีมีใช่ไหมว่าไม่มีชื่อได้

อ่าห้าแสนมั้งคะ ว้าว

เออคุณไปเปิดดูสิ แองจี้เขามีของเขาอยู่อันของคุณที่ซื้อทั้งหมดบนนั้นคือคุณ
อันนี้ขายแล้วมันเหลือคุณแม่

มีห้ารางวัลรางวัลละสองแสนบาทค่ะ

เราดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยดีใจด้วย
แล้วถ้าเกิดเราซื้อเป็นชุดนะมีออกรางวัลที่สองได้ไหม

อ๋อ เหรอ

อะไรอะ คืออะไรนะพูดให้ดีๆสิไม่เข้าใจ หมุนแค่ห้าทีคืออะไร ออกในเครื่องอะออกในเครื่องครับ เครื่อง ห้าที ครับ เออ อ๋อ
หมุนหมุน ห้ารอบครับ ห้ารางวัล
ก็เหมือนรางวัลที่สี่จะมีร้อยรางวัลอย่างเงี้ยครับ

คุณแม่งามมากในชุดไทยรีบไปเลยค่ะช่วงหน้า
เอานี่ไงมีงานแถลงข่าวคุณธัญญาคุณพิงกี้หลายคนถามมาเยอะมาก

กำลังเริ่มอยู่นะตอนนี้ก็ที่ตั้งแต่เมื่อวานเราคุยกันว่าเป็นเรื่องของของ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมสาเหตุมันจะเป็นยังไง

นะบอก คุณหนุ่มเชิญ ไปค่ะเอาละค่ะมาค่ะ เรื่องนี้ใครๆก็อยากรู้เราให้หน้าที่ของพี่หนุ่มเป็นคนพูด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อัปเดตล่าสุด พี่เป๊ก เป็นพี่ชอตแล้วใช่ไหมเมื่อกี้พี่เป๊กพูดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่เป๊กตอนนี้เป็นพี่ชอตพูด หนุ่มชอบไม่ยุ่งเรื่อยเลยอะ

เปิดเผยนะครับว่าเป็นต้นเหตุปลองดองนะฮะระหว่างธัญญากับพิงกี้
ซึ่งข่าวนี้เรียกว่าฮือฮาไม่แพ้ข่าวอื่น
เพราะว่าแค่หมายเชิญนักข่าวก็แทบตาแตกแล้ว
ว่างั้น คือพี่เป๊กสัญชัยนะขึ้นแท่นเจ้าของโครงการทำซีรีส์
เที่ยวให้สุดปักหมุดสุดแดนใต้นะครับ
แล้วก็คว้าภรรยาตัวจริงอย่างคุณธัญญานะครับ
มาเจอกับคนที่เคยเป็นข่าวอย่างคุณพิงกี้
ซึ่งย้อนหลังไปเมื่อ หก ปีก่อนถ้าจำกันได้
ก็จะมีฉายาของคุณธัญญานะครับนั่นคือเมียหลวงลวงสังหาร
อันนั้นเป็นทางนักข่าวตั้งให้นะ
จ้ะ ก็คือ คลิป คลิป เสียง อืม ก็อัด เทป อัดเทปตอนนั้นนะ ฮะเป็นโอ้โหโด่งดังกันมากนะครับ
ซึ่งหลายคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่า
จริงแล้วทั้งธัญญากับพิงกี้เนี่ยไม่น่าจะต้องแบบมาเจอกันอีก
บางคนพูดถึงว่าไม่น่าจะอยู่รูปโลกกันด้วยซ้ำไป
แต่วันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เพราะว่าทางคุณเป๊กเองเป็นคนตั้งโครงการนี้ขึ้นมา
โครงการที่คุณเป๊กบอกตั้งใจมาก

อยากทำให้เห็นว่าคนที่เคยขัดแย้งกันกลับมาดีกันได้
เหมือนกับสามจังหวัดดินแดนภาคใต้นะที่มีปัญหากันมาตลอด
วันหนึ่งก็อาจจะกลับมาปลองดองกันได้เหมือนกัน
เหมือนภาพของธัญญากับพิงกี้ที่เคยมีปัญหากัน

ซึ่งเขาทั้งคู่ก็เจอกันแล้วได้มีการพูดคุยกันไปบ้างแล้ว
โดยโครงการนี้เนี่ยจะร่วมทำกับพี่ชอตแล้วก็ออนแอร์
ผ่านทางแพลตฟอร์มของโซเชียลไปก่อน

ว่าโครงการนี้อะไรยังไงมาร่วมงานกันได้ยังไง
แต่นักข่าวกำลังพยายามสอดส่องว่า

รอเลยว่าเจอกันหรือยังแต่น่าจะเจอกันหลัง
คือตอนนี้ยังไม่มีภาพ ยังไม่มีภาพบนเวทีกันใช่ไหม

ยังไม่รู้ว่าเขานั่งอยู่ห้องแต่งตัวเดียวกันหรือเปล่า

แต่ยังไงเนี่ยเขาสองคนนี้ก็จะต้องเล่นซีรีส์แน่นอนด้วย

คือเราเห็นภาพวันฟิตติ้งหรือวันอะไรสักอย่างหนึ่ง

ตามภาพที่เห็นคือมันไม่ได้เห็นว่าเป็นใคร

เพราะว่าตอนที่นางไปอยู่ที่นู่นใช่ไหม
คุณแม่เป็นคุณแม่วันนี้ห้ามอ่านข่าวกระดกกระดักไม่ได้ค่ะกระดกกระดักไม่ได้ค่ะ

ฉันเห็นแล้วฉันรู้จักฉันเคยจับ

เขาก็จะมีการแบบว่าแฮชแท็กกันแบบสุดฤทธสุดเด็ดนะ
เพราะว่าพอเห็นภาพของเจนนี่เดินพรมแดงใช่ไหม
ที่คานส์นะนายคนนี้เขาก็เลยเขียนว่า
เธอแสดงให้เห็นว่าเธอคือยักษ์ใหญ่ในยิม
และสาวเซ็กซี่ในชุดเดรสผมภูมิใจในตัวคุณมาก
เจนนี่เขาก็ตอบกลับว่า love you
แล้วก็เขียนแล้วผู้ชายก็เขียนไปว่า
Love you most อ่าแต่ก็คือรักมากที่สุด รักมากกว่าอะไร
แต่แฟนคลับเขาก็มีอันที่แฟนคลับเขียนข้างล่างน่ารักเห็นไหม ว่าอะไรมาอ่าน
กี้ดูแลพี่เจนนี่ดีนะคะอย่าทำให้เขาเสียใจ
เขาเป็นผู้หญิงที่หนูถือเป็นไอดอลของหนูเลย
เขาสตรองแล้วก็เก่งมากขอให้ความรักของพี่ครั้งนี้สุขสมหวังรักกันตลอดไปนะคะแอบเชียร์อยู่ แล้วผู้ชายก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ ผมแค่นี้นะก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวยังไงเราก็รอดูเอาแล้วกันนะคะว่าความ ครับ
ความคืบหน้าจะเป็นยังไง ใช่แล้วก็เห็นไหม เจนนี่ก็มีแหวนใส่นะในงาน
ลองแอบดูซิว่ามีแหวนเล็กใส่อยู่ มันจะใช่ไหมล่ะ เนี่ยนะฮะ ก็ไม่รู้ตกลงเขา

แหวนนิ้วนางเนี่ยเวลาใส่แล้วเนี่ยจะต้องหมายว่าจะต้องมีคนจองเหรอ?
บางคนใส่เพราะว่าถืออะไร นี่ก็ใส่ไม่เห็นจะต้องมี
ใช่เพราะว่าคนก็ไปตั้งข้อสังเกตไง

มีไม่รู้หรอกประเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ
ถามว่าคือก็ถามว่าตอนนี้คือเขาก็สนิทกันที่สุดแล้วสำหรับความเป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
แต่ถามว่าแฟนมันก็ต้องแล้วแต่เขาบอกว่าเขาจะเป็นแฟนหรือเปล่า

ต้นของแบบนี้นะไม่เห็นจะเป็น
ก็ไปเชียร์กันเหมือนตอนข่าวคุณอ้ำกับน้องกัน

แต่อันนี้ค่อนข้างเขาก็ค่อนข้างแบบมี
คือทุกทีคนชอบตั้งข้อสังเกตว่า
เวลาถ้าเกิดมีการหยอดกันในไอจีพี่เจนี่เนี่ย

เออทำไมเล่นกับคนนี้ทำไมหยอกกับแต่คนนี้คนเดียวอะไรอย่างนี้
แล้วก็พี่เจนี่ก็เล่นด้วยแบบว่าก็แบบมี
จีบกันไป หยอดกันไปหยอดกันมาอะไรอย่างนี้ อายุต่างกันไหม

มันถ้าจะหาผู้ชายที่อายุมากกว่ามันมากกว่าแก่เลยนะ
ก็ใช่ไงก็ถึงได้บอกว่ามันก็ต้องเอารถลงมา
อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา ได้ไหม
สมมติถ้าเกิดว่า สี่สิบกับยี่สิบ ไม่แต่อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่กรณีนี้ ไม่ใช่กรณีนี้ สี่สิบยี่สิบ ไม่ใช่ ของแบบนี้ถ้าสมมติว่ามันรักกันเนี่ยอายุ

ไม่ นิ้วนางเนี่ย

หรือคนที่เป็นแฟนแล้วให้กันหรือไง?

บริเวณนี้เพราะมันจุดชีพจร

แค่นั้นแหละ คุณแม่มีความรักกับใส่นิ้วนางข้างซ้ายด้วยเนี่ย

ยัง โบชยาดา
โอ้ยคุณแม่นี่เอ้าคนนี้

ไม่ลดละความพยายามจริง

หลังจากที่คุณโบเขาเคยตกเลือดมาแล้วถึงสองครั้งเมื่อปีที่แล้ว
เนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องของมดลูก
ตอนนี้ไม่ละความพยายามจริงฉีดเข็มที่ห้าเพราะว่าอยากจะมีน้องนี่แหละค่ะ
ภาพล่าสุดที่คุณโบโพสต์ลงในอินสตาแกรม
ก็เป็นภาพที่กำลังฉีดยาตรงบริเวณท้อง
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนหนึ่งของการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ

แล้วก็การฉีดเข็มนี้เป็นเข็มที่ห้าแล้วด้วยนะคะ

แล้วก็อยากให้สามีสมหวังได้มีลูกนะคะ
รวมถึงความน่ารักที่คนฉีดยาให้ในภาพเนี่ยก็คือ
แบงค์ที่โบบอกว่ามือเบาที่สุด
แล้วก็ยังฝากถามถึงแม่ที่มีประสบการณ์ด้วยนะคะ
ว่ากินอะไรบำรุงไข่แนะนำด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้าไปแนะนำการดูแลตัวเอง
พร้อมกับอวยพรให้คุณโบสมหวังในเร็ววันนะคะ
แล้วก็แถมอีกนิดนึงอันนี้ข่าวของเจมส์บอลเขา
ตอนนี้สาวกรี๊ดเขามากเลย

เทศกาลหนังคานที่ฝรั่งเศส

ช่วงหน้ามีความน่ารักของเป่าเป่ามาฝากค่ะ

โอ้ยแม่นางเอามาเสิร์ฟซะแล้ว

ครั้งแรกของมาม่าโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาม่าแห้งสไตล์เกาหลีหนานุ่มเผ็ดร้อนสองรสชาติใหม่ค่ะ
แล้วก็รสกุ้งผัดซอสต้มยำ
สองรสชาติใหม่คุณผู้ชมค่ะบอกเลย

ต้องเอาไปลองนะคะบอกเลยว่ามันเผ็ดร้อนรสชาติใหม่ด้วย
คุณแม่เขาโชว์ชมมากโอเค
คุณแม่โชว์แบบคุณแม่แบบว่า
ทั้งสองแหละค่ะ

เออคุณแม่ อาม่านี่อาม่า

อาม่าก็นั่งเฉยมาม่าก็เออ

อีกแล้วนะครับเมื่อนางเอกสาวก้าวสุพัสรา

ทางคุณก้าวก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์นะบอกว่า
ความจริงคือความจริงถ้ามีความจริงเอาหลักฐานมาด้วยนะ
อย่าพูดลอยไม่ดีเลยจ้าแล้วตัวตนของเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย
เราอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่รักเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี
ทำไมต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้ได้ใจคนที่ไม่ชอบเราด้วย
แย่นะสังคมแบบนี้ก่อนที่ก้าวเนี่ยก็จะลบออกไป
คนก็อยากรู้เขาพูดถึงใครใช่ไหม ถูกต้อง
แล้วก็ยังมีนะเป็นโพสต์ภาษาอังกฤษมานะผ่านไอจีด้วยนะ
อ่านเป็นไหม เอาเป็นภาษาไทยแปลให้แล้วกัน
เขาบอกว่าไม่ต้องตามแก้แค้นให้กรรมตามสนองเอง
นี่เห็นไหมล่ะ เออ แหละก็แปลอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องให้กรรมตาม ให้กรรมตามสนองเอา เอง ไม่ต้องแก้แค้น Reverse ก็ คือการแก้ แค้นเข้าใจ ครับป้า
ไม่ต้องตามแก้แค้นให้กรรมตามสนองเอง

ไม่รู้ เดี๋ยวก็มีข่าวอีก เอาเถอะเดี๋ยวรอดูต่อไป ว่าจะเป็นข่าว กับ ใคร ไม่ทราบหรอก เออ กุ๊ก กิ๊บกิ๊บ ก็ว่า กันไป นะ มา ม่าดีกว่า

น่ารักมากจริงครอบครัวนี้นะคะ

ล่าสุดเขาไปควงกันไปเที่ยวภูเก็ต
ผมเห็นแล้วที่นอนทำอย่างนี้น่ารัก
ก็มีรูปชุดทูพีคของคุณแม่กุ๊บกิ๊บไปเรียบร้อย
อันนี้เข้าใจได้แต่อีกหนึ่งสาวนี่ไงคะ

ฝ่ายคุณแม่กุ๊บกิ๊บต้องยอมใจในลีลาของน้องเป่านะคะ

มีแค่ผ้าขนหนูกับแว่นกันแดด

แม้แต่แม่ที่อุตส่าหอวดหุ่นแซ่บในชุดวันพีช
สีเขียวสดใสยังต้องหลีกทางให้นี่เลยเป่าค่ะ

หมดแล้วเหรอ?

เขาเลิกกันแล้ว

แบบว่าบอยก็เลยต้องทำใจ

แต่ว่านี่เธอไปดูดิ

ผู้ชายนุ่งกางเกงว่ายน้ำสีขาวอย่างนี้นะ

ทำไม อะไรคือไม่ธรรมดาคุณแม่ ต้องมั่นใจ มากๆ หมายถึงว่า ไม่ ใช่ มันก็จะเห็นอยู่แล้วแหละ เหมือนกับผู้หญิง มันก็เห็นชัดเจนแต่เพียงแต่ว่า มันจะเห็นออกมาเหรอหรือมันจะอะไร ใช่ไหม เออ
ต้องเป็นคนที่แบบว่าสำอาง ถึงจะใช้สี ขาวสำอางอะผู้ชาย สำอาง เข้าใจคำ นี้ป่ะ ใช่ ก็จะเป็นคน สะอาด สะอ้านเป็นคนที่แบบว่ารัก ฮะ อืม อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ เขาถึง จะใส่กางเกงสี ขาวชุดว่าย น้ำ
ความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับผู้ชายนุ่งกางเกงสี
ขาวเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า neat เขาเรียกว่า neat เซ็กซี่ ร้อนแรง จะอ้วก สีดำ สีแดง สีเหลือง เป็นคนที่แบบ เอา มีเรื่องอะไร
นานแต่งทีอะ เขาบอกว่าอย่างนี้ แม้ว่าจะกลับมารีรันอีกครั้งแต่ความฮอตของบุพเพสันนิ

มีตกจริงๆคุณผู้ชม ถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเจอไปเจอพี่หน่องอรุโนชาก็ต้องถามสักนิดหนึ่งนะคะก็
เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่เกิดขึ้นกับละครรีรัน
กระแสรีรันนี่เป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
เพราะว่ารีรันวันแรก
ทวิตเตอร์ตั้งแต่ละครฉายจน สองถึงสาม ทุ่มยังติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
นะเราก็ดีใจมากไม่เคยเห็น
เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ละครลือรีลันติดเทรนด์ทวิตเตอร์
และได้รีรันในช่วงพามไทม์หนึ่งโฆษณา
ทราบว่าเต็มไปแล้วด้วยนะคะ
กระแสในทวิตเตอร์จะบอกว่าเหมือนได้ดูเรื่องใหม่อันนี้

คอนเซ็ปต์สุริยันจันทราเคียงคู่กัน
ในเรื่องก็จะมีการเสริมช็อตต่างเข้าไปนะคะ
ครั้งก่อนตัดกระชับมากก็จะมีบางซีนที่แบบว่าหลุดหายไป

แล้วก็ตัดต่ออะไรเติมเข้าไปเต็มที่เลย
ฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นฉากอะไรบ้างเหรอคะ
เขาก็บอกว่ามันเพิ่มอย่างละนิด
ในสิ่งที่เห็นฉากยายกับแม่ความเป็นห่วงกลับมา
เบาผินกับแย้มก็จะเห็นตั้งแต่ไปเวท
อะไรต่างเพิ่มหมดเลยนะคะ
ความตั้งใจของผู้กำกับก็อยากจะให้เห็น

ก็จะมีการเพิ่มฉากต่างมากขึ้น
อาบน้ำสีฟันเพิ่มขึ้นหมดเลยค่ะ
เขาใช้วิธีการใช้ใช้ข่อยสีฟัน

อาบน้ำขัดผิวด้วยขมิ้นไพรอะไรแบบนี้

แต่เอาทุกอย่างที่ถ่ายไว้แล้วตัดต่อให้มัน

ตอนนี้ก็บอกคุณพิงกี้ใส่ชุดสีแดง
คุณธัญญามาในชุดสีขาวเจอกันบนเวทีเรียบร้อยนะคะตอนนี้

เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็กำลังจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้านล่างเวทีเดี๋ยวก็

ครับผมเชิญครับ สวัสดีครับอืม สวัสดี เรียบร้อยมากๆ